สกลนครก่อนเก่า ชื่อเดิมเขาเมืองหนองหานหลวง โดยมีของโบราณตั้งหลักปักฐานก่อนการลาลวง น้ำเดิมตามสมัยตามห่วงจากหนองหานหลวงเชียงใหม่เราอา
เป็นสีเชียงใหม่ น้องหา
เต้นหน่อย สวย สวยสวยสวย
วันนี้ก็คือวันที่ทุกคนได้รู้แล้วนะครับ
น้ำตา รวมศรัทธารวมน้ำใจ
ของเฮาแท้เฮาฮักแพงเบิ่งแยงตะกอน
ถิ่นทางบ้านเกิดเมืองนอนที่สุดสะออนพี่น้องบ้านเฮา ชาติพันธุ์
บ้านเกิดเมืองนอนแสนอ่อนทอนสกลนคร บ้านเฮา
แล้วออกจากกันมันเสียวเสียว
ที่ยิ่งใหญ่เฉลิมสลายน้ำมัน
มาเก็บกอดกีตาพี่น้องไทยเราร่วมสักการะบูชาพระธาตุเชิดชูงามตา รวมศรัทธารวมน้ำใจ
มองไหลรินได้อาบ
ใจคอ อุตราพี่ไม่ท้อที่จะรอแทบปากโขงเอ่ยโอลำโขงยาว
ลงพระเจริญ ลงพระเจริญ ลงพระเจริญเพคะ ไหลริน
อาบยิ้มชุ่มใจพอ ศูนย์รักที่ไม่ท้อที่จะรอแต่ปาก โมลำโค้งเจ้า